มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
ที่สำคัญมีภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ย
เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่รถดำคันหนึ่ง
โอ้โหขับชวิชวะเหลือเกิน
คือเมื่อวานี้ถูกภาพนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

สวิสวาสแบบนี้เลย เออพอสวิสวาสแบบนี้

ทำให้รถคันอื่นเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ

ขับมาด้วยความเร็วและก็ขับมาแบบไหนนะครับ
เป็นบททดสอบบนท้องถนน
โอ้โห ก็ต้องหยุดไว้เองด้วยนะ

ปาดไปปาดมาซิ่งแบบนี้
และทำให้รถคันอื่นที่อยู่บนท้องถนน

อาจจะไม่ต้องอธิบายภาพอะไรมากนะฮะ

ว่ารถคันดำมาปาดรถคันที่มีกล้องหน้ารถ
แล้วก็ไปเฉียวด้านหน้าของรถคันสีส้ม
คือจากซ้ายสุดแล้วก็เวียงมาขวาสุด

พอมาปาดแล้วก็มาเฉียวรถคันสีส้มนี้แล้วนะ

ก็ไปชนรถแท็กซี่สีชมพูด้านซ้ายสุดอีก

เขาพลิกคว่ำหลายตลบที่สำคัญ
รถแท็กซี่มีผู้โดยสารด้วย

คุณศักดาเจ้าของรถคันสีส้มที่อยู่เลนส์ตรงกลางเนี่ย
ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

คุณผู้ชมอาจจะสงสัยโลลองคือใคร

มีเพื่อนชาวฝรั่งเศสชื่อโรรองเป็นคนขับ

คุณศักดาและคุณโรลองบอกว่า
ขับรถอยู่ดีก็เกิดอุบัติเหตุ

ออกเข้าไปไม่ไม่ไอ้นะเพราะรถคันหลังเขาดี รถคันหลังคือรถที่ ค่ะ
ส่งคลิปให้ อ่าพี่รถคันหลังเนี่ย ใช่ค่ะ

และแท็กซี่สีชมพูอยู่เลนซ้าย
แล้วอยู่ไอ้รถสีดำนี่

ทำให้รถทุกคันเสียหลักไปหมดเลย

ตัวผมเองและโรรองคนขับ
รถสีส้มไม่เป็นอะไร

ผู้โดยสารในแท็กซี่สิครับ

รอการสืบสวนว่าใครผิดนะครับ

พนักงานสอบสวนงานศูนย์ควบคุมจราจร

ได้ตรวจสอบคลิปเหตุการณ์
กล้องหน้ารถเรียบร้อยแล้ว

ไม่ใช่คันสีดำ

คือนายคงศักดิ์คงไพโรธ

เป็นต้นต่อของอุบัติเหตุครั้งนี้

เฉียวชนกับรถยนต์โตโยต้าสีส้ม

หรือว่าโรรองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

หลายคนถามว่าคนขับแท็กซี่
และผู้โดยสารที่เป็นแอร์โฮสเตจ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณสุทธิพงศ์ครับเป็นคนขับแท็กซี่ และผู้โดยสารหญิงอีกสองคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคุณ โชคดีนะ
ถูกนำส่งโรงพยาบาลวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับ

หลังจากได้ดูคลิปและลงไปตรวจที่เกิดเหตุ

คนขับรถฮอนด้า

ยอมรับว่าขับรถมาด้วยความเร็ว
เพื่อจะรีบไปทำงานย่านดอนเมือง

ผู้อื่นเสียหายและทำให้ผู้อื่น

น่ากลัวสำหรับเหตุนี้นะฮะจะขับ

คุณนักฆ่าฉายาเงียบบอก
โอ้โหถนนที่ไหนก็ทำแบบนี้ไม่ได้ทั้งสิ้น

มากเหมือนกันน่าจะเข้าถึงตัวถัง

รีบไปทำงานแถวดอนเมืองใช่ไหมคะแสดง

ถ้ารีบขนาดนี้เดี๋ยวได้ไปที่อื่นนะนะฮะ